ผู้หญิงคนนึงเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ยนะ
เธอได้รับใบสั่งใบสั่งจากกล้องจราจรนั่นแหละ
มาถึงที่บ้านแล้วก็โดนปรับห้าร้อยบาท
เดี๋ยวบอกข้อหาก่อนคุณผู้ชมก็คือเปลี่ยนเลนบนเส้นทึบ

ถ้าเกิดว่าเธอเปลี่ยนเลนบนเส้นทึบจริงแต่ดูสิ

พยานหลักฐานชี้ลูกศรสีแดงไปที่รถของเธอ

ของเธอมันอยู่บนอะไรคุณบนรถยก

ตอนนี้คนแชร์ประมาณสักเกือบสองหมื่นแล้วค่ะ
เขียนบอกว่าพยานหลักฐานแน่นหนามาก

ใช่ สรุปรถหนูผิดใช่ไหมคะ
พี่ช่วยบอกทีต้องไปจ่ายห้าร้อยใช่ไหม
ขอขอบคุณผู้พิทักษ์สันติราช

แฮชแท็ก Happy Halloween สองพันสิบแปด

ก็โอ้โหเม้นต์มาเป็นพันเลยคุณ

หรือว่ารถยกเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะบอกว่า
ตำรวจได้ดูหรือเปล่า
ก่อนที่จะมีการส่งใบสั่งมาแล้วเนี่ยตอน
สต์นะคะ อัปเดตบอกว่าตอนนี้ได้ติดต่อประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ที่ออกใบสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสรุปว่าทางเรานั้นไม่ต้องไปเสียค่าปรับค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยประสานงานให้นะคะ

งงเหมือนกันหมดแทนที่จะออกใบสั่งให้กับรถยก แต่ว่ามันเห็นแบบชัดเจนเลยอะ ว่ารถเธอน่ะอยู่บนรถยกนั้นน่ะ ก็ไม่ควรออก